คุณผู้ชมคะเดี๋ยวจะให้ดูเรื่องหนึ่งค่ะ

ผู้ชายคนนี้เนี่ยเขาไปหยิบเหล้า
เหล้าที่ชาวบ้านเอาไปถวายสารปู่ตา
จะดีหยิบไปแล้วไปกิน
ได้ลาได้อะไรเปล่าธรรมดาเขาไม่ทำกันนะ

ผ่านไปสี่วันจะเกิดอะไรขึ้นกับผู้ชายคนนี้
จุดที่เขามาชี้มันเกิดอะไร
ทำไมกู้ภัยมาเยอะทำไมตำรวจมาด้วย

นี่คือในทุ่งนาค่ะริมถนนหมู่บ้านโคกเพชร

ไปเจอศพของนายสมชายอายุสี่สิบเจ็ดปี
นอนแบบหน้าจมน้ำที่ขังอยู่ในทุ่งนานะ
แล้วจุดตรงนั้นนะคะมันห่าง
มันสูงจากพื้นถนนประมาณเมตรเกือบสองเมตร
สภาพเขาคือขึ้นอืดแล้ว
คุณผู้ชมน่าจะเสียชีวิตมา สองถึงสาม วันแล้ว

ส่งไปชนะสูตรโรงพยาบาลบุรีรำหาสาเหตุการตายค่ะ
ชาวบ้านที่ไปเจอศพเป็นคนแรกเนี่ย

คุณป้าหมั่นบอกแบบนี้ฉันเนี่ยนะกำลังกลับบ้านผ่านทุ่งนา
มันเหม็นอะไรมากเลย
เอาไปฉายส่องดูเฮ้ยนี่มันขาคนนี่ว่ะ
เรียกชาวบ้านมาเถอะเธอมาดูหน่อย
เหมือนกับมีคนตายอยู่ตรงนี้เหมือนกับมีขาคนอยู่ตรงนี้

จนรู้ว่าอ๋อคนที่ตายเนี่ยคือนายสมชาย
แล้วน้าของนายสมชายเนี่ยนะบอกว่าหลานฉันเนี่ยสติไม่ค่อยจะดี
พูดจาก็รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง
เคยหายออกจากบ้านไปหลายรอบแล้ว

หายไปไหนอะหายไปโผล่ที่ลาวค่ะ
แล้วไอ้รอบนี้หายไปสี่วัน
แล้วมีป้าหมั่นมาบอกว่าเจอเป็นศพจมน้ำอยู่แบบนี้
ชาวบ้านเขาเล่าให้ฟังว่า สิบสี่ ตุลาที่ผ่านมาเนี่ยนะ
ยังเห็นสมชายไปหยิบเหล้าที่ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้านอยู่เลย โอ้ย
แล้ว สารนั้นน่ะชาวบ้านก็จะมาเส้นไหว้สารตรงนี้เลยคุณผู้ชม
ไปหยิบจากนี้นะ ใช่แล้วสมชายก็เอาไปดื่มเอาไปกิน
หลังจากนั้นสมชายก็หายตัวไปเลยค่ะ
มาเจออีกทีนึงอ้าวเป็นศพแล้ว
แล้วนี่ถ้าเกิดไปถามคนในชุมชนคนในหมู่บ้าน
คือเขาก็บอกว่าฉันว่านะ
มันต้องเป็นเรื่องของการเอาของเส้นไหว้ไปดื่มกิน
เนี่ยโดนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงโทษ
คือมุมความเชื่อของชาวบ้านก็มีแต่อีกมุมหนึ่งเขาก็จะบอกว่าเอ๊ะ
หรือว่าสมชายเอาเหล้าไปดื่มแล้วก็อาจจะเมา
เมาแล้วลื่นตกน้ำในทุ่งนาหรือเปล่า

ทีนี้เดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ส่งศพไปชนะสูตร

มันเกิดจากการเมาแล้วลื่นจมน้ำขาดอากาศหายใจตายไหม